เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณปู่สี่แผ่นดิน
เกิดในสมัยรัชกาลที่เจ็ดอายุเก้าสิบหกแล้ว
แต่ยังขับรถเก๋งพาภรรยาซิ่งได้อยู่เลย
ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ดูเดินธรรมธแมงมากนะอายุเก้าสิบหกภรรยาอายุแปดสิบสามอะ
คือถ้าเกิดปูนี้นะหลายคนเริ่มใช้ไม้เท้าค้ำยันแล้วนะ
โอ้ถามว่าปู่ทำไมปู่อายุยืนจัง
อย่าไปเครียดทำใจสบายทำบุญเยอะลูกเอ้ย
ปู่อยู่มาได้สี่แผ่นดินแล้วนะครับ
เห็นไหมคือท่าทางถ้าเกิดมองข้างหลังแบบนี้
มองลักษณะคือไม่รู้เลยว่าคุณปู่อายุเก้าสิบหกปี

ผมว่าสักเจ็ดสิบอะ

แล้วอยู่มาถึงสี่แผ่นดินอะนะฮะ
ชื่อว่าคุณปู่มานิดพรเทวี
หรือว่าคุณปู่หายอายุเก้าสิบหกปี

อาศัยอยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการครับ

คุณยายน้อมจิตหรือว่า
คุณย่าเล็กคุณยายเล็กอายุแปดสิบสามปีแล้ว

ดิ้นลนสู้ชีวิตทำงานสารพัดอาชีพ

ก็ทำงานหนักมากขึ้นเก็บหอมรอมริบนะฮะ

เรียนจบปริญญาตรีทุกคนด้วย
หลังจากลูกมีงานทำกันหมดแล้ว

เปิดห้องเช่าเล็กเอาไว้เก็บเงินรายเดือน

งานอดิเลกชอบสะสมพระเครื่อง

ตอนนั้นน่ะนะสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง

ฝ่ายพันธมิตรสัมพันธมิตรต่างเนี่ย

อุ่นใจจะได้รอดจากระเบิดของสงคราม
หลังจากนั้นก็เลยสะสมเรื่อยมาเรื่อยมา

มีพระเครื่องที่มีมูลค่าอยู่เนี่ย

เดี๋ยวเขามาเอาของปู่ไปนะปู่เก็บไว้ให้ดีนะ
แต่ปู่นะไม่เคยบอกใครมาก่อนเลย

คุณปู่ยังโชว์ความเก่าเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดู

สายตายังดีนักข่าวนั่งไปด้วย

นะคุณบอกว่าชอบขับรถพาภรรยา
ไปเที่ยวตามที่นั่นที่นี่นะฮะคุณยายเรียกกลับไป
กับคุณปู่นี่แหละครับนะฮะเคล็ดลับถามว่า

ตอนนี้ปู่ไม่มีโรคประจำตัวเลยนะ
ภรรยาก็เป็นคนอารมณ์ดีคิดบวกก็เลยอยู่กินกันมา
คุณปู่กับคุณย่าอยู่กินกันมาแปดสิบปีแล้ว โอ้

ชีวิตคู่ในแปดสิบปีมีความสุขตลอดเวลา

รักษาสุขภาพอารมณ์ดีอย่าเครียดทำบุญ

ขอให้สักเจ็ดสิบแล้วอยู่ไม่ลำบากก็พอ

อย่าให้ถึงขั้นนั่งกินนอนกินนะ
ขอให้ลุกเดินไปไหนมาไหนได้ก็พอ